คุณผู้ชมนะคะจากครูเต้ยที่เป็นขวัญใจกองละครใช่ไหมคะ
ขวัญใจบุภเพสันนิวาสเบลล่ารานี
คุณผู้ชมปังไม่ไหวปังแบบฉุดไม่อยู่จริงฝนตกฟ้าร้องใช่ไหมคะ

ไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะเดรสชมพูสดใสจริงค่ะ
พร้อมเปิดใจถึงความปังของหนังบุภเพสันนิวาสสอง ล่าสุด สี่ร้อย ล้านแล้วจ้า ค่ะ
ดิฉันชอบพาดหัวคุณมากเลยคุณตั้งให้เนี่ย

คำว่าจักรวาลบุภเพมาจากแฟนคลับเขาตั้งให้
เพราะว่าเขามีขยายเป็นละครละครต่างมากมายแล้วเขาดังเมืองนอกนะคะ
กัมพูชาลาวอินโดนีเซียมาเลเซียปังมากคุณผู้ชมจริง
จนเบลล่ามีพรีเซนเตอร์สองตัวคุณผู้ชมนะคะ
คือที่กัมพูชาแล้วก็ลาวด้วยถามว่าส่วนไหนของร่างกายเบลล่าบอกว่ายังเหลืออยู่นะคะ
ไม่ซ้ำกับที่ประเทศไทยด้วยนางบอก
ส่วนบอกว่าอ้าวเบลล่าปังขนาดนี้ต้องไปรำแก้บนหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะภาพตอนที่ละครบุภเพดังเนี่ยภาพนี้
คือพี่หน่องเขาคือไปบนเอาไว้
ส่วนที่ใครหลายคนยกให้เธอคือไอดอลของความสวยของพวกเรา
โสดปังก็คือเบลล่าเบลล่าฝากแนะนำเคล็ดลับดีด้วยนะ
คนเรามันจะสวยนอกจากภายนอกแล้ว

เหมือนคนบ้างานไหมครับ ไม่บ้าค่ะ
ไม่บ้าค่ะกำลังดีนะคะ
ใช่ทำได้ทุกอย่างค่ะ
มีหลายคนเลยที่แบบดูหลายๆรอบ

คือเหมือนแฟนคลับตั้งฉายา
ว่าเป็นจักรวาลบุพเพไปแล้วอะ

เหมือนตอนบุภเพตอนนั้นที่
พอถึงแล้วก็ ไปรำ
อยากจะให้ผู้หญิงทุกคนมั่นใจแหละค่ะ
ไม่ว่าเราจะแบบรูปร่างหน้าตา

ว่า inner ข้างในสำคัญที่สุดมากกว่า

อันนั้นคือสวยแบบฉบับเบลล่า
แต่ถ้ากล้องซูมมาสวยแบบฉบับแจ๊กกะรีนคือ

ก็คืองามหน้า ขยับลงมากล้องแพนลงมากล้อง
อันนี้อะไรคะ โอ้โห งามไส้

งามหน้างามไส้

พี่แจ๊คเขาบอกว่าพี่แจ๊คเนี่ยสวยทั้งหน้า
เราเป็นคนคิดบวกพลังบวก
เชอรี่เป็นเพื่อนที่น่ารักมาก